สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกำลังอารมณ์ดีๆกับเรื่องโขนอยู่
แต่ว่าข่าวเรื่องที่จะมาพูดต่อไปนี้ อาจจะทำให้อารมณ์เสียหน่อยครับ
วันนี้ขอเล่นกับตัวเลขหน่อยแต่ไม่ใช่ใบหวย
จะหยิบตัวเลข หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท มาตั้งคำถามว่า
เงินหนึ่งหมื่นสองพันล้านบาทเนี่ยทำอะไรได้มั่ง
เงินหนึ่งหมื่นสองพันล้านบาทถ้าเอาไปสร้างโรงพยาบาล
โรงพยาบาลขนาดกลางนะขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ที่มีสองร้อยเตียงอะ
โรงหนึ่งประมาณพันล้าน หนึ่งหมื่นสองพันล้านเนี่ย
เอาไปได้เลยสิบสองโรง โรงพยาบาลที่กำลังขาดแคลนอยู่เวลาเนี้ย
หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเนี่ยสร้างได้สิบสองโรง นี่ต่อปีนะ
แล้วถ้าเอาไปสร้างโรงเรียนล่ะเออโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเนี่ย
หลังหนึ่งประมาณประมาณห้าล้านเท่านั้นไม่มาก
ถ้าหลังหนึ่งห้าล้านเนี่ยจะสร้างโรงเรียนได้ตั้ง สองพันสี่ร้อย โรงครับ
เงินหนึ่งหมื่นสองพันล้านเนี่ย แต่ว่าเงินหนึ่งหมื่นสองพันล้านเนี่ย
เอาไปสร้างโรงพยาบาลเอาไปสร้างโรงเรียนไม่ได้
เพราะว่าเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านต่อปีนะครับ
หมดไปกับการเอาไปซ่อมถนนถนนหลวงทั่วประเทศ
ทุกปี สำนักงบจะต้องจัดให้กรมทางหลวง
เอาไปซ่อมถนน หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน
เห็นไหมครับว่าโอ้โหตัวเลขที่จะเอาไปซ่อมถนนเนี่ย
มันสร้างโรงพยาบาลได้ตั้งสิบสองโรงสร้างโรงเรียนได้ตั้ง สองพันสี่ร้อย โรง
ทำไมต้องซ่อมกันอย่างนั้นก็เพราะถนนพังครับ
ถนนพังแล้วต้องซ่อมกันทุกปี ถามว่าทำไมถนนพัง
ก็เพราะว่ารถบรรทุก มันบรรทุกน้ำหนักเกินที่ถนนเขาจะรับได้
มาตรฐานถนนเนี่ยเขาทำไว้ว่าเอาละ
รถ ไม่ควรจะน้ำหนักเกิน ยี่สิบห้า ตันหรือ ยี่สิบสี่ ตัน
วิ่งได้ถ้าเกินจากนั้นมีปัญหา ในกฎหมายฉบับเก่า
เรา ไป จำกัดน้ำหนักรถบรรทุกไว้แค่ยี่สิบเอ็ดตัน
รถบรรทุกก็บอกไม่ไหวยี่สิบเอ็ดตันเนี่ยวิ่งแล้ว เสียเที่ยว
ทุกคันก็เลยฝ่าฝืนกันหมด อ้าวรัฐบาลก็ใจดีขยายให้จาก ยี่สิบเอ็ด ตันเป็น ยี่สิบสี่ ตัน
แต่เอาเข้าจริงก็ไม่พอครับ ทุกคันล่อกันสามสิบตันสี่สิบตันหมด
เพราะถือว่า มันวิ่งได้คุ้มค่ากว่า ถามว่าอ้าว แล้ว
แล้วทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจ จึงปล่อยให้เป็นอย่างนี้ล่ะครับ
มันก็วกกลับไปเรื่องเดิมอีกอะ ก็มีผลประโยชน์ร่วมกัน
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ผมเป็นผู้อำนวยการโทรทัศน์อยู่ที่ไอทีวี
ตอนนั้นฝ่ายข่าวไอทีวีเขาทำเรื่องสวยรถบรรทุก
โอ้โหเป็นที่ฮือฮากันใหญ่เลยว่า รถบรรทุกรวมรวมกันแล้วทั่วประเทศเนี่ย
เจ้าของเขารวมเงินส่งให้ตำรวจทางหลวงเท่าไหร่ต่อวันเอ่อ
ต่อเดือนต่อปีเป็นเงินมหาศาลแล้วเขาทำกันยังไง
เขาใช้สติ๊กเกอร์บริษัทไหนจ่ายแล้วติดสติ๊กเกอร์ไว้
ตำรวจเห็นสติ๊กเกอร์เอาปล่อยผ่าน เรื่องก็เงียบไปพักใหญ่
ตอนหลังกลับมาใหม่ครับ กลับมาใหม่โดยวิธีการที่แยบยลมากขึ้น
วิธีการที่เนียนมากขึ้น สวยรถบรรทุกนี่แหละเนียนมากขึ้น
ฉะนั้น พอเป็นอย่างนี้การจับกลุ่มรถบรรทุกที่น้ำหนักเกิน
ก็ทำกันแบบลิงหลอกเจ้า เอากันไม่จริง ทำยังไงฮะ
พอจับได้ก็สอบ คนขับรถก็รับสารภาพ
ตำรวจทำสำนวน ก็แค่ปรับ แค่ปรับเจ้าของรถนี่สบายเลยครับ
ลูกน้องก็บอกเฮีย โดนปรับอีกแล้วเฮียก็บอกเอ้าจ่ายไป
เพราะว่าค่าปรับยังไงมันก็คุ้มกับการเพิ่มน้ำหนักเพิ่มเที่ยว
ลดเที่ยววิ่งมันคุ้ม มันคุ้มครับ ปรับไปเถอะ
แต่วิธีการที่ทำยังไงให้มันเด็ดขาดครับ ต้องยึดรถครับ
ต้องยึดรถ อำนาจตามกฎหมายให้ยึดรถเนี่ยมี
แต่ว่าตำรวจสอบสวน ไปตัดตอนเสียเอาแค่ว่า
โชเฟอร์คนขับมีความผิด ไม่พยายามสอบสวนสาวไปถึงเจ้าของรถ
ลองสอบสวนสาวไปถึงเจ้าของรถแล้วยึดรถสิครับ
ไม่ต้องมากอะยึดสักคันสองคันเนี่ยนะ
แล้วจะเป็นข่าวไปทั่ว แล้วแล้วคิดว่าเถ้าแก่เขาจะยอมเสี่ยงให้ยึดรถเหรอครับ
รถบรรทุกคันหนึ่ง หลายล้านนะครับ รถบรรทุกคันหนึ่งหลายล้านนะครับ
ถ้าถูกยึดเนี่ยผมรับรองได้ว่า แก้ได้สำเร็จไม่มีใครกล้าเสี่ยงครับ
ทุกวันนี้ที่วิ่งกันโครมโครมเนี่ยเพราะว่าหนึ่งรู้กัน
แล้วก็ยังจ่ายผลประโยชน์ให้ตำรวจทางหลวงอยู่ ใช้วิธีการแยบยล
เวลาจับก็จับเป็นพิธี จับให้พอรู้ว่าเอาตั้งด่านจับแล้วนะ
กรมการขนส่งทางบก ไม่เกี่ยวเท่าไหร่
แต่กรมทางหลวงเนี่ย ในฐานะเจ้าของถนนเนี่ยเกี่ยว
กรมทางหลวงก็มีหน่วยตรวจ ออกไปจับชั่งน้ำหนัก
แต่ว่า เจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงทำได้แต่ตรวจจับ
แต่ไม่มีอำนาจทำสำนวนส่งฟ้องนะครับ ต้องจับส่งตำรวจ
ตำรวจก็ ก็ไม่ได้ทำสำนวนที่จะฟ้องไปถึงเจ้าของรถ
ก็ไปจบอยู่แค่ โชเฟอร์คนขับ
ฉะนั้นเจ้าหน้าที่ กรมทางหลวงก็ทำอะไรไม่ได้
ที่ชั่งน้ำหนักตามด่านชั่งอะทำอะไรไม่ได้
นี่ไงผมถึงบอกว่า เงินต่อปี หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านที่ต้องซ่อมถนน
เพราะถนนมันพังทุกปี เมื่อวานนี้ก็บอกไง
ใครขับรถไปทางเหนือแถวสระบุรีนะเมื่อไหร่มันจะซ่อมเสร็จเสียที
เดี๋ยวก็ปิดเลนนั้นซ่อมเลนนี้เปิดเลนนั้นมาซ่อมเลนนี้
อ้าวไปทางพระรามสองขับรถไปหัวหินไปดูเถอะ ไม่ทางคู่ขนานก็ซ่อมปิดคู่ขนาน
เสร็จมาซ่อมทางหลัก ซ่อมทางหลักเสร็จไปซ่อมทางขนานต่อ
ผลัดกันซ่อมกันอยู่อย่างนั้นเพราะอะไรล่ะครับ
ก็เพราะการซ่อมถนนก็มีผลประโยชน์ รู้กันนี่ครับ
การซ่อมถนนเนี่ย มันมีหัวคิว แล้วก็มีเงินทอน
งบประมาณที่ซ่อมถนนเนี่ยมีหัวคิวมีเงินทอน
ถ้าถนนไม่พังไม่ได้ซ่อม หัวคิวเงินทอนก็ไม่มี
ฉะนั้นดีที่สุดคือต้องให้ถนนพังเพื่อจะได้มีเงินซ่อม
ซ่อมแล้วก็จะได้มีหัวคิวมีเปอร์เซ็นต์
ก็วนกันอยู่อย่างนี้ ทำยังไงล่ะครับ
ผมเนี่ยถึงบอกว่า เรื่องนี้เอากันให้จริงทีเถอะ
ที่ทำกันอยู่เนี่ยทำแบบลิงหลอกเจ้า ทำกันไม่จริง
ตรวจกันไม่จริงจับกันไม่จริง เวลาเดี๋ยวนี้ก็เมื่อ
สองสามวันที่ผ่านมาผมเห็นในคลิปเขาส่งกันที่ไหนล่ะที่ขอนแก่น
มีตำรวจท้องที่ ไปดักจับ
ปรากฏว่ารถบรรทุกหินน้ำหนักเกิน วิ่งไม่ยอมให้จับ
สักเดี๋ยวมีรถกระบะสองสามคัน มาช่วยรถบรรทุก
คอยประกบ ไม่ให้รถตำรวจแซงขึ้นไป ไปตรวจจับ รถบรรทุกได้
แล้วสุดท้ายขึ้นมาทำยังไงรู้ไหมฮะ มันปล่อยหินจากกระบะลงมาเนี่ย
โรยหินลงมารถตำรวจก็เสียหลัก ทำกันถึงขนาดนี้
มันจะเหิมเกลิมได้ยังไงถ้าถ้าไม่ไปรับเงินรับทองมัน
แล้วปรากฏว่าเป็นรถใครล่ะฮะชาวบ้านแถวนั่นเขาบอกว่าอ๋อ
เป็นรถกำนันคนดัง กำนันคนดังแถวนั้นอะ
ชาวบ้านก็รู้กันอยู่นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่จะชี้ให้เห็นว่า
เรื่องของถนนพังต้องซ่อมปีละ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านทุกปี
ทุกปีทุกปีทุกปี เพราะปล่อยให้ถนนพัง
เพราะได้ผลประโยชน์ร่วมกัน เรื่องนี้ก็ถึงบอกว่า
ขอขีดเส้นใต้ส่งท้ายสัปดาห์หน่อยว่า ถ้าปล่อยกันไว้อย่างนี้
ก็ต้องหายไปเรื่อยไอ้ที่ว่าจะเอาไปสร้างโรงพยาบาล
สร้างโรงเรียนได้นั่นก็สมมุติขึ้นมาว่าถ้าไม่ทำ
ถ้าไม่แก้ปัญหานี้ เรื่องนี้ก็ไม่จบฮะ
คุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ ครับอาจารย์สุภาพขีดเส้นใต้
ซะเครียดเลยเราเนี่ยได้ฟังเรื่องงบประมาณแบบนี้
ล้านอาจจะเห็นภาพไม่ชัดแต่พอมาเทียบกับโรงพยาบาล
โรงพยาบาลนะโรงพยาบาลขนาดสองร้อยเตียงนะ แล้วคิดดูสิคน
ที่จะใช้ประโยชน์จากตรงนี้มีอีกเยอะเลยอะถ้าอย่างนั้น ถ้าไม่
ปล่อยให้รถบรรทุกทำถนนพังและมีผลประโยชน์กันเนี่ยนะ
เงินนี้สำนักงบก็บอกอ้าวกรมทางหลวงปีนี้เอาไป
ไม่ต้องซ่อมมาขนาดนี้นะซ่อมพอนิดหน่อย ครับ ครับ
แล้วโอนเงินไปให้กระทรวงสาธารณสุขสร้างโรงพยาบาล

ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
นำเสนอแบบนี้ทุกข่าวเที่ยงไทยรัฐนะครับ
คุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นร่วมกันมาหน้าจอเยอะพอสมควรเลยนะครับ